มีผลสอบจากคณะกรรมการของมูลนิธิร่วมกตัญญูออกมาแล้วนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากกรณีของน้าป้อม
นั่งเฝ้าศพนะฮะที่โลกออนไลน์เขาก็แชร์ภาพนี้กัน
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่ของมูลที่ร่วมกระตันอยู่
คนนี้ฮะชื่อว่านายนพดลศรีทองคำหรือว่าน้าป้อมอายุห้าสิบห้าปี
เขาอยู่แผนกเก็บศพนะ รหัสนครเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย
อ่าไปนั่งเฝ้าศพนานอยู่หกชั่วโมงนะฮะตั้งแต่ตีสามถึงเจ็ดโมงเช้าได้นะครับ
เพราะว่าวันนั้นมีคนกระโดดสะพานพระรามเจ็ดฆ่าตัวตาย ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็รายงานข่าวไปเหตุการณ์ที่คนกระโดดสะพานฆ่าตัวตายเนี่ย
แล้วก็ทางร่วมกับตันยูเขาก็ไปช่วยขึ้นมาใช่ไหมแต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ย
คือเหมือนกับตำรวจเขาเกี่ยงว่าเอ๊ะมันเป็นพื้นที่ของสอนอนไหนสพไหน
มันเป็นจังหวะรอยต่อระหว่างนครบานกับนนทบุรี ใช่
ก็เลยเอ๊ะก็เลยไม่มีตำรวจมาไงเหมือนกับมาดูแล้วรอบนึงนะ
มีตำรวจมาดูแล้วรอบนึงแล้วกลับไปแล้วก็หายไปเลย
คือน้าป้อมบอกว่าที่มาดูเนี่ยคือชุดหนึ่งเก้าหนึ่ง
ซึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเขาก็ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ในการตรวจพิสูจน์เก็บหลักฐานต่าง ก็ ใช่
รอว่าเออเมื่อไหร่ตำรวจจะมาก็ทำอะไรไม่ได้ไง
ต้องนั่งเฝ้าศพอยู่ไง รอถึงเช้า
ซึ่งน้าป้อมเนี่ยบอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนถ่ายภาพและโพสต์นะ
อันนี้คือเพื่อนของเขาที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็ถ่ายภาพไป
แล้วก็โพสต์เรื่องราว เล่าว่าเออเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เพราะว่าทางมูลนิธิร่วมกับตันยูเนี่ยมองว่า

กับภาพลักษณ์และความสัมพันธ์ระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กับทางมูลนิธิร่วมกระตันยูที่ทำงานร่วมกันมานานหลายสิบปี
ทำให้เกิดความเข้าใจผิดความสับสน
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจหรือเปล่า
คือถูกวิจารณ์ถูกถล่มเละว่าอย่างนั้นเถอะ
ว่าทำไมมาช้าทำไมเกี่ยงพื้นที่กันอย่างนี้นะครับ

ค่ะอ่าว่าตำรวจทำไมมากี่โมงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ป้อมถูกย้ายเข้ามาทำงานที่ส่วนกลางนะครับ
ก็คือที่ร่วมกระตันยูสำนักงานใหญ่อำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการเมื่อสองวันก่อน
หลังจากถูกตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้
และในวันนี้ครับมีข้อสรุปออกมาแล้วนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าตกลงน้าป้อมผิดไม่ผิดอะไรอย่างไร
นายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ดารานักแสดงชื่อดัง
ซึ่งเป็นหัวหน้าอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันอยู่
และเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลด้วย บอกว่าหลังจากที่ประชุมกันแล้วนะครับ
ที่ประชุมเนี่ย ทางคุณเอกพันธ์บอกว่าจริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรอย่างเป็นทางการ
แต่ตั้งกรรมการขึ้นมาตามขั้นตอนเท่านั้นก็มีการพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับภาพนั่งรอตำรวจ
ซึ่งนายนพดลหรือน้าป้อมเล่ารายละเอียดทุกอย่างให้ฟังทั้งหมด
และคณะกรรมการก็เข้าใจคนทำงานสิ่งที่เป็นประเด็นคือมีคนนำภาพไปโพสต์
แล้วบิดเบือนบางคำพูดซึ่งไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไร
แต่สรุปได้ว่านายนพดลหรือน้าป้อมไม่มีความผิดใดทั้งสิ้น

คำสั่งย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่ส่วนกลางก็เป็นไปตามขั้นตอนและกฎของมูลนิธิ
ที่ต้องดำเนินการเรียกบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบสวน
หากพบว่าผิดก็ดำเนินการตามขั้นตอน
ถ้าไม่ผิดก็จะได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามเดิม
ซึ่งน้าป้อมจะได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามเดิมใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
ส่วนคนที่โพสต์ที่ไม่รู้ว่ามีวัตถุประสงค์อะไร
แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีกระแสวิจารณ์ในทางลบ
ทำให้ตำรวจดูไม่ดีส่งผลกระทบต่อองค์กร
หลังจากนี้ก็จะรวบรวมข้อมูลว่าใคร
คือคนที่ไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิด
แล้วก็จะประสานกับทางตำรวจเพื่อดำเนินการกันต่อไป
ขณะที่น้าป้อมนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูวัยห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าตอนนี้ก็สบายใจไม่กังวลแล้วนะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่องนี้
ก็ยอมรับว่าก็มีความกังวลบ้างแต่จากนี้ไปก็จะไปทำงานตามหน้าที่เดิม
ที่ทำมาสิบกว่าปีก็คือเข้างานช่วงเวลากลางคืน
อยู่แผนกนี่แหละฮะช่วยกันเก็บศพ กู้เหตุฉุกเฉินตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้

เพราะว่าโลกโซเชียลพูดถึงเยอะให้กำลังใจกันไง